จะพาไปเที่ยวไปรับลมหนาวหน่อย
ที่มหินขาวจังหวัดชัยภูมิ

โอ้โหเป็นความสวยงามตามธรรมชาติต่างชาติ

เรียกได้ว่าถ้ามาที่นี่คุ้มค่าสุด

นะครับที่อุทยานแห่งชาติภูแลนคาหรือชาวบ้านเขาเรียกว่ามอหินขาวที่ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าหินโงมอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ
นักท่องเที่ยวเขาเริ่มมากางเต็นท์กันแล้วนะอากาศเย็นเลยเนี่ยสิบหกองศา
ว่าอย่างนั้นนะแต่ผมก็ไม่แน่ใจแล้วอายุมันประมาณนั้นจริงหรือเปล่า
ก็เป็นตำนงตำนานเป็นเรื่องเล่าขานกันมา
เขาบอกว่า ถ้าคุณเดินขยับขึ้นไปอีกนิดคุณจะไปเจอกับผาหัวนาค
ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ครับเพราะว่าอากาศแล้วก็วิวทิวทัศน์ตรงนั้นสวยนี่คือตรงนี้นี่แหละ
คุณดูไปรอบสวยงามสุดอาจจะเดินขึ้นไปนิดนึงแต่คุ้มค่ากับการเดินไปจริงนะครับ
เขาบอกว่าช่วงเช้าที่บริเวณผาหัวนาคนักท่องเที่ยวจะได้ชมพระอาทิตย์ขึ้น
แล้วก็มีทะเลหมอกอีกด้วยเรียกได้ว่าคุ้มค่ากับการเดินขึ้นไป
แล้วดูดิฮะเขาบอกว่าให้มาร์ควันกันเอาไว้เลยนะครับ สิบสี่
ธันวาคมนี้ จะมีฝนดาวตก พรุ่งนี้
มันไม่ได้เปียกค่ะคุณฝนดาวตก ไม่เปียกถ้ากลัวเปียก